เราต้องรู้ว่าจุดแข็งของคู่ต่อสู้คืออะไร

แต่ฉะนั้นวิธีการวันนี้เราจะไม่แบบว่าบู้ล้างผลาญ
ไม่ใช่ว่าเล่นในต่อหน้าแฟนแล้วก็เล่นตามใจเสียงเชียร์
ลุกยังไงให้มีประสิทธิภาพลุกยังไงให้คม
นะฮะแล้วเมื่อลูกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยต้องเขาเรียกว่า
มองข้ามช็อตด้วยนะลุกเผื่อรับ นะแล้วก็รับเผื่อลุก
ส่วนใหญ่แล้วคนเล่นบอลนะ ลุกเผื่อรับ ลุกเผื่อรับ
หมายความว่าทุกคนลุกไปแล้วเนี่ยไม่ใช่เพลิน
พอเสียบอลปุ๊บ กลับมาไม่ทันขึ้นแล้วไม่ลง ขึ้นแล้วไม่ลง
ถ้าเรารับแล้วเนี่ยเรารับแล้วเนี่ยเราต้องเผื่อที่จะลุกด้วย

พอรับจังหวะดี ต้องกล้าโฉบ ใช่
ต้องสวนให้เร็วต้องเหมือนกับปล่อยหมัดให้เร็ว
ก็คือสูตรทั้งหมดทั้งมวลคงยังบอกไม่ได้ในวันนี้
แต่ให้รู้ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้กลัว

ยูโรทีมลองบอล มีม้ามืดไหม

ไอซ์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะ ขึ้นมาหลายๆทีม ไอซ์แลนด์

ทุกคนที่ลงไปเนี่ยต้องเป็นเนื้อเดียวกัน
ถ้าเด็กทุกคนเข้าใจวิธีการ

ไม่ว่าจะเป็นแผนที่เราวางไว้

ฉะนั้นเก่งอย่างเดียวไม่มีเฮงก็ไม่ได้
เฮงอย่างเดียวไม่เก่งก็ไม่ได้

แต่อย่างอย่างน้อยคือเราต้องการเห็น